ล้อเนี่ยนะคะเกิดเบรกแตกขึ้นมาแล้วปรากฏว่ารถคันนี้ค่ะรถ
ล้อเนี่ยพุ่งชนรถคันที่อยู่ข้างหน้าน่ะ
กวาดไปทั้งหมดหกคันค่ะและกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยค่ะ
โอ้โหชนแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะกวาดรถที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ
เรียงเรียงเรียงเรียงต่อกันไปเลยนี่รถคันใหญ่ทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะสีเหลืองเหลืองเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยแล้วก็ลองวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้
แล่นมาตามปกติแล้วก็จอดชะลอลงเพราะว่ามีสัญญาณไฟแดงอะนะคะ
รถที่เขาอยู่ข้างหน้าจู่รถพ่วงสีเหลืองแล่นมาด้วยความเร็วค่ะ
พุ่งชนท้ายรถที่จอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่แบบกวาดเรียบ
โดยผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจแทบช็อกไปตามๆกันเลยอะ เนี่ยจังหวะกวาดไปเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเศรษฐกิจนะคะชลบุรีบ้านบึงค่ะ
เข้าเมืองชนบุรีก่อนถึงไฟแดงบายพาสค่ะ
บ้านบึงหมู่หกที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
รถที่ถูกชนพังยับเนี่ยมีทั้งหมดหกคันค่ะมีรถเก๋งสองคันนะคะ
รถกระบะสองคันค่ะรถนั่งส่วนบุคคลสองคันนะคะ
ส่วนรถคันที่ชนเนี่ยเป็นรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ยี่ห้ออีซูซุ
หัวในสีเหลืองเด่นสง่ามาแต่ไกลค่ะ ทีมงานพลากรนะคะ
ของทีมงานพารากรสภาพด้านหน้าก็พังยับเยินไปเหมือนกัน
ไปสอบถามนางสาวสวยนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เขาก็จอดรถติดไฟแดงอยู่ดีๆแล้วค่ะ จู่ๆก็มีเสียงดังโครม
มาจากด้านหลังเธอบอกเธอตกใจมากนะคะ
แล้วก็รู้สึกโยกร้าวไปหมดทั้งตัวเลย ด้านนายประสบโชคสุขใสนะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
เขาก็บอกอ้างเลยค่ะว่ารถเบรกแตกเหยียบเบรกแล้วแต่เอาไม่อยู่
ทำให้พุ่งชนไปหกคันอย่างที่เห็นน่ะนะคะอะเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทนะคะและจะมีการเรียกคนขับรถทั้งหมดมาสอบสวน
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ